อยากได้เหรียญในในเอเชียนเกม
คือแบบไม่ว่าจะเหรียญอะไร
ก็คงคิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่แบบ

น่าจะเป็นสิ่งที่เราได้จดจำไปตลอดเลย
ถ้าเราได้คว้าเหรียญมาได้ครับ

ช่วงนั้นเพิ่งมาเล่นพวกแบบเครื่องเกมอะไรกับคุณพ่
แล้วแบบว่าคุณพ่อเขาชอบเล่นเกมบอลก็เลยให้เรา
เหมือนแบบให้เราถือจับจอยไว้
แต่แบบอาจจะแบบไม่ได้ต่อจอยให้

แล้วก็โตมาก็พอเล่นหลายๆเกม
แล้วก็รู้สึกว่าเกมบอลเป็นเกมที่แบบเรา เล่นแล้ว
สามารถทำได้ดีสุดอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็พอดีไปเจอคนที่แบบเล่นกันบ่อย
แล้วเขาเหมือนก็รู้ว่ารู้ว่าแบบมีแข่งมีอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็แบบเป็นรุ่นรุ่นรุ่นรุ่นเดียวกับผมพอดีครับ
เป็นนักแข่งที่แบบเคยอยู่สังกัดเดียวกัน

อันเนี้ยแบบ pro player เขาห้ามลงรายการเนี้ย
ผมก็ไม่ได้แบบรู้อะไรมาก
เหมือนมันก็ต้องมีต้องมีนักเตะอะไรอย่างเงี้ย

มีพี่ๆที่ตอนนั้นผมอยู่เป็นเป็นคลับ

เมื่อก่อนมันจะเป็นแบบเหมือนเป็น clan เป็นคลับในเกมอะไรอย่างเงี้ยครับที่
พี่เขาก็ช่วยดันให้แล้วก็ไปแข่ง
ผมก็รู้สึกว่า มันยากมากที่แบบ

มาคว้าเงินรางวัลจากการแข่งทุกรายการ

ที่แบบจะมาเก็บเงินจากการแข่งทุกรายการ

มีสังกัดจ่ายเงินเดือนอะไรเงี้ยครับแต่ณ

ว่ามันจะมีใครมาจ่ายให้เรา
ต่อให้แบบเดือนละ สามพัน ห้าพัน ผมว่า

จนมันถึงถึงจุดที่แบบมันมีสังกัดเข้ามาติดต่อจริงๆ
ถึงจะแบบเริ่มเริ่มเปลี่ยนมุมมอง

เวลาอยู่ด้วยกันแล้วแบบมันทำให้ ผมก็อยากเล่นอยากซ้อมไปเอง
โดยที่แบบพี่ๆเขาก็ไม่แทบไม่เคยมาพูดอะไรกับ
เพราะเหมือนผมก็ตั้งใจทำหน้าที่การแข่งไปด้วย
เหมือนเป็นทีมที่แบบทำให้ทุกคนได้รู้จักเลยครับ
ทีมมิตรก็เป็นหนึ่งในแรงผลักดันที่แบบสำคัญมากๆ
เพราะว่า ตลอดตลอดเวลาที่อยู่จริงๆพี่ๆเขาก็
ในทีมมิดพี่แว่นพี่อาร์ตก็ support แบบเต็มที่ครับแบบ

เขาก็จะพยายามให้ค่ารถให้อะไรแทน
ซึ่งแบบเป็นโบนัสแบบว่าเออให้แบบเออ
แล้วด้วยในมุมที่แบบเด็กคนหนึ่งตอนนั้น
มันก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากอะไรเงี้ย
สุดท้ายแบบเราก็เริ่มมองเออพี่พี่เขาแบบพี่เขาก็มาบอกตลอดว่าแบบ
ทีมมันสังกัดตอนนี้มันแบบ มันไหวแค่นี้อะไรเงี้ย

ก็ช่วยกันดันมาตั้งแต่ตอนนั้นทั้งทุกคนที่อยู่ในทีมอะไร
แล้วเขาก็ไปคุยเจรจากับทีมอัลฟาให้เสร็จสรรพแล้วก็
มีได้เงินเดือนเลยครับแบบว่าเป็นข้อเสนอที่แบบ
แบบว่าผมก็ไม่เคยได้มาก่อนเหมือนแบบทำให้ตัดสินใจง่ายขึ้น
แล้วบวกกับพี่ๆเขาก็พยายามแบบดันให้เราไปแบบเออ
ให้ได้ให้ได้ที่ที่ดีกว่าอะไรอย่างนี้ครับ
มันก็กดดันครับแต่ว่าเราก็เราก็ยังแบบ
ไม่ได้แบบตื่นเต้นหรืออะไรกับการเล่น การเล่นในเกมมันยังไม่ได้ดูกดดัน
แต่ว่าสถานการณ์มันกดดันจริงแต่ว่าในเกมเราก็พยายามหาจุดอะไรต่างๆ
ซึ่งแบบวันนั้นก็แทบจะไม่มีช่องหรืออะไรให้ผมเข้าทำ
ให้เข้าไปทำประตูเขาเลยจนแบบ เราก็ หาจังหวะได้เซม่าครับ ตั้ง ได้สวยครับอาครับเด
เป็นจังหวะยิงไกลที่แบบก็เหมือนคิดมาแล้วตั้งแต่
เพราะว่าเราก็บุกมาตลอด สลับกันบุกแลกกันบุกมาตลอด
แบบหกสิบเจ็ดสิบนาทีจนแบบต้องได้จบแล้วแหละอะไรเงี้ยแบบ
ต้องได้ลองยิงลองอะไรบ้างอืมแล้ว มันเป็นจังหวะพอดี เลยแบบ ซ้ายเบนเซ ม่า
การ กด น้ำหนักยิงหรือ อะไรมัน พอดีเป๊ะเข้าไปเลยเบนเซม่าคืนมา ชูสครับไปที่บัลลัก
ก็โหแบบ เพื่อนๆข้างหลังอะไรก็ลั่น กันหมด เอาแล้วครับเบคแฮมมีช่องเบค แฮมยิงเลย
Success ยิ่งกว่าไปแข่งได้แชมป์นานาชาติ
แต่คือเราก็จะไปในนามของสังกัดบ้าง
ไปในนามของทาง การีน่าเขาส่งไปบ้าง
คือมันไม่เหมือนครับมันไม่เหมือน กีฬามหกรรม ซีเกมล่าสุดเลย

มันก็แบบว่าปลดล็อกไปอีกหนึ่งระดับ
ว่าแบบเอ้ยมันเราทำได้อีกในหนึ่งในหนึ่งระดับแล้วอะไร

ตอนที่ได้เหรียญทองมันก็รู้สึกว่ารู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่กว่าได้แชมป์พวกที่แข่งมาอีก
อยากได้เหรียญในในเอเชียนเกม
คือแบบไม่ว่าจะเหรียญอะไรก็คงคิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่แบบเป็นอะไรที่ดีต่อแบบเราแ
เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่เราได้จดจำไปตลอดเลย
ถ้าเราได้คว้าเหรียญมาได้ครับ

ก็รักในเกมฟุตบอลแล้วก็ชอบในกีฬาฟุตบอลด้วยครับ
แข่งตรงนี้มันมันยังเป็นที่ที่ใช่สำหรับเราอยู่

การลงไปเล่นหรืออะไรเรายังรู้อยู่ว่า
เรายัง เรายังไหวอยู่
ไม่ว่าจะแข่งกับหน้าใหม่หรือจะเจอกับหน้าเดิม
เรายังรู้สึกว่าไม่ได้อิ่มตัวอะไร

ถ้ามันยังมีแข่งอยู่ก็ยังคงสู้กันต่อไป